คุณผู้ชมคะในการขยายผลของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีคลิปที่เด็กไปซ้อมยิงปืนที่สนามซ้อม
แล้วก็คลิปนี้ค่ะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าที่ไหนแล้วอนุญาตให้เด็กเข้าไปซ้อมยิงปืนได้ยังไง
วันนี้นะคะปรากฏว่ามีการชี้แจงออกมาแล้วค่ะโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกออกเอกสารชี้แจงค่ะยอมรับว่าสนามยิงปืนนั้นเป็นของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
นะก็คือสถานที่ในคลิปที่เด็กไปซ้อมยิงนั่นแหละ แต่เขาก็บอกว่าเขาไปตรวจสอบรายชื่อสมาชิกของสนามแล้วก็ไม่พบว่ามีรายชื่อของเด็กนะคะ
เดี๋ยวจะต้องดูว่าเด็กเนี่ยเข้ามาได้ยังไงนะคะนี่คือเอกสารชี้แจงกรณีที่มีคลิปวิดีโอผู้ก่อเหตุ อายุสิบสี่ปีซ้อมยิงปืนอยู่ในสนามยิงปืน ครับ
ซึ่งตรวจสอบแล้วยอมรับว่าเป็นสนามยิงปืนของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยได้เปิดบริการเฉพาะสมาชิกของสนามยิงปืนเท่านั้น
ซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าระเบียบของสนามยิงปืนแห่งนี้ อนุญาตให้สมาชิกสามารถนำบุคคลอื่นที่สมาชิกรับรองมาใช้บริการที่สนามยิงปืนได้
แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎของสนามยิงปืนอย่างเคร่งครัด
ส่วนผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปีรายนี้เนี่ยตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่มีชื่อเป็นสมาชิกของสนาม
เพราะฉะนั้นเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีสมาชิกคนอื่นพาเข้ามา
ทีนี้เขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังกลับไปสิบวัน
ซึ่งเขาบอกตรวจสอบกลับไปสิบวันก็ไม่พบผู้ก่อเหตุรายนี้อยู่ในภาพในกล้องแต่อย่างใดนะคะ
ตอนนี้ทางหน่วยกำลังตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ในสนามยิงปืนทั้งหมด
เพื่อรวบรวมข้อมูลการเข้าใช้สนามยิงปืนของผู้ก่อเหตุรายนี้
แล้วก็ยืนยันว่ากองทัพบกจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการสืบสวนสอบสวนกับตำรวจค่ะ